แยกทางกับแม่ตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
แล้วต้องเลี้ยงลูกสี่คนคุณแม่หนักมาก

ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรเลิกรา แยกทางกันเดินดีกว่าอย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว
ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ติกาการแข่งขันผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับที่เป็นแฟนๆของไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้
และแล้ววันเวลาของเราก็เวียนมาพบกันอีกครั้งหนึ่งจนได้นะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรง
แบบนี้ทั้งสองวันนะครับพบกับร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่ง สู้ ชีวิตลูก ทุ่ง สู้ชีวิต
ก็เป็นรายการที่รวบรวมนักสู้ชีวิตจากทั่วประเทศนะครับที่ประสบปัญหาด้านเงินทุนสู้ชีวิตร้องครบสิบเพลงอย่างถูกต้องรับไปเลยหนึ่งล้านบาทครับ
คุณผู้ชมค่ะคงไม่มีใครอยากเกิดมาลำบากหรอกค่ะชีวิตเนี่ยขาดแคลนได้หลายอย่างแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่ควรขาดแคลนเลยนั่นก็คือความดีและความกตัญญูนะคะ

สวัสดีค่ะ หนูชื่อกนกกรนามสกุลกุลทีค่ะ ชื่อเล่นชื่อนิวอายุ สิบสี่ ปี อยู่อำเภอเมืองจังหวัดระยองค่ะ ที่บ้านหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมด หก คนค่ะ
แล้วก็แม่ชื่อติ๋มอายุ สี่สิบสาม ปีค่ะ
แม่ป่วยเป็นโรคเกาต์แล้วก็ความดันค่ะ
คือแม่เขาจะปวดขาปวดพวกเข่าแล้วก็ตรงข้อเท้าอะค่ะ

แล้วก็โรคความดันนี่แม่เขาก็จะเวียนหัวบ่อย
จะมีพี่สาวแล้วก็หนูอะค่ะต้องคอยเฝ้าแม่ด้วย
เผื่อแม่เขาเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะเป็นบ่อยมาก
ชีวิตของหนูพ่อกับแม่แยกทางกันตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
แม่ก็เลยต้องส่งเสียลูกส่งลูกเรียนทั้งหมดสี่คนค่ะ
ตอนนั้นลำบากมากค่ะเพราะว่าแม่ทำงานคนเดียว
แล้วก็ลูกเรียนตั้งสี่คนค่ะ
น้องนิวเป็นคนมีความรับผิดชอบสูง
เป็นเด็กที่รักครอบครัวมาก เป็นเด็กน่ารัก เป็นเด็กเรียนเก่ง
มีอยู่วันหนึ่งมีคนมาบอกว่า มีพื้นที่ว่างเปล่าอยู่ที่ข้างๆบ้าน
เจ้าของเขาบอกว่าให้แม่ทำอะไรก็ได้ ดูแลที่เขาไปด้วย
ไปกู้เงินที่ชุมชนมาสี่หมื่นมาลงทุนปลูกมะลิ หนึ่งพัน ต้น
ปลูกได้สักประมาณสี่ปีค่ะ
เจ้าของเขาก็บอกว่าให้เคลียร์พื้นที่ให้เขาหน่อย
เพราะว่าเขาได้ขายที่ตรงนี้แล้วภายในหนึ่งเดือนค่ะ
ให้ถอนต้นมะลิแล้วเคลียร์พื้นที่เขาที่
เพราะนั้นก็รู้สึกแย่มากเลยรู้สึกเหมือนกับว่า
ถอนส่วนหนึ่งของจิตใจเราออกไปด้วยค่ะ
หลังจากที่ถอนมะลิ ชีวิตก็แย่ลงค่ะ
เพราะว่ารายได้ของเราอยู่ตรงมะลิสวน
ตอนนั้นชีวิตหนักสุดคือข้าวก็ไม่มีหุงนะ
เงินที่จะไปซื้อข้าวก็ไม่มี

เปิดวันแรกเขาได้เงินมาเขาก็มาให้แม่
มองลูกแล้วรู้สึกจากใจที่ท้อท้อ
ไม่รู้จะไปทางไหนก็ยังรู้สึกว่า
ลูกยังเป็นกำลังใจให้เราได้เยอะลูกยังสู้

คือ รู้ตัวว่าทำอย่างนี้แล้วได้เงิน
ก็อยากจะได้เงินมาประทังชีวิตตัวเองแล้วก็ครอบครัว
มีอยู่วันหนึ่งหนูรู้สึกปวดตรงเนี้ยค่ะ
ปวดแบบปวดมากอะค่ะไม่เหมือนปวดหัว
ก็เลยบอกแม่แม่ก็เลยพาไปหาหมอ
คุณหมอบอกว่าเป็นหลอดเลือดดำผิดปกติที่ใบหน้าค่ะ
โรคนี้เป็นหนึ่งในล้านค่ะ
มีอาการปวดมากๆเวลาหนูใช้แรงดันเวลาร้องเพลงอะค่ะ
ร้องเพลงอยู่ดีก็ต้องหยุดเลยค่ะ
เพราะว่ามันปวดมากเราทนไม่ไหวจริงๆ
การร้องเพลงนี้มันเหมือนเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในชีวิตหนู

ที่หนูจะทำสิ่งที่หนูรักเนี่ยหนูต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดค่ะ
หนูก็ต้องยอมค่ะเพราะว่าหนูอยากทำ
หนูอยากได้เงินให้แม่แล้วก็ให้ครอบครัวค่ะ
ต้องกินยาพาราช่วยค่ะ กินยาแก้ปวด
เพราะว่าไม่มียาอะไรที่จะรักษาให้หายได้
ต้องกินยาแก้ปวดเพื่อบรรเทาเฉยๆค่ะ
อยากจะบอกว่าแม่รักหนูมาก

หนูเป็นเด็กดีให้หนูรักษาความดี
ความดีที่หนูมีอยู่ทุกวันนี้

เพราะความดีมันจะคอยคุ้มครองลูกอยู่เสมอ
อยากบอกแม่ว่า รักแม่มาก
หนูสัญญาว่าหนูจะดูแลแม่ต่อไปค่ะ
แต่บอกว่าตอนหลังเนี่ยพอร้องเพลงเยอะ

เขาบอกว่าเป็นโรคหลอดเลือดดำผิดปกติที่ใบหน้าค่ะ
ไปหาหมอมาแล้วหมอเขาผ่าตัดให้แล้วสองรอบ
ก็เริ่มบรรเทาลงบ้างค่ะแต่ก็ยังมีปวดอยู่ค่ะ
นิวแล้วเวลาอย่างนี้ต้องออกไปร้องเพลงเปิดหมวก
เงินเราก็อยากได้อยากช่วยคุณแม่
แต่ทุกครั้งที่เปล่งเสียงเลยมันเจ็บปวดเหลือเกิน
ได้เงินมาจุนเจือช่วยเหลือครอบครัวช่วยเหลือคุณแม่ค่ะ
สองก็คือใจเรารักค่ะ
รักในเสียงเพลงชอบร้องเพลงตั้งแต่น้อย
แม่ชอบเปิดให้ฟังอย่างนี้ค่ะก็ ซึมซับมาเรื่อยค่ะ
น้องนิวมารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ

หนึ่งแสนบาท
คงบ่ฮักน้องอย่างจริงใจ
สิ่งเว้ากันไว้ถึงบ่มีค่า
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
น้องนิวร้อง

สาวน้อยผู้ต้องต่อสู้กับความจน
และต้องทนอยู่กับความเจ็บปวดบนใบหน้า

สวัสดีครับ เชิญครับ สวัสดีค่ะนิว
นี่ครับ อ่า
ขอต้อนรับสู่ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
บนเวทีแห่งนี้นะครับจริงแล้วขึ้นมายืนเป็นครั้งที่สามแล้ว
อายุเท่าไหร่แล้วลูกปีนี้ปีนี้สิบสี่ค่ะ
สิบสี่แล้วที่บ้านอยู่กันกี่คน

วันนี้มาเชียร์คนเดียวเลยนะครับ

ซึ่งอาจจะไปกระทบใจคุณแม่นะ
นิวที่พูดมาเมื่อกี้ไม่มีคุณพ่อเลย

พ่อแยกทางกับแม่ตั้งแต่หนูอายุแปดเดือนค่ะ
เดือนก็คงจะเป็นเรื่องที่คุณแม่เล่าให้ฟัง

ก็เคยมาหาครั้งเดียวตอน อายุประมาณสามขวบค่ะ
แต่ทุกวันนี้ก็ยังคุยกันบ้างเล็กน้อยค่ะ
เพราะว่าพ่อเขาก็มีครอบครัวใหม่
คุณแม่เลี้ยงลูกคนเดียวสี่คนทั้งหมด
คือตอนที่เลิกกันไม่ได้คุยกันว่าจะแบ่ง

ก็ไม่แบ่งค่ะ

แม่ไม่แบ่งเขาขออยู่แต่แม่ไม่แบ่ง
แล้วการที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียว
แล้วต้องเลี้ยงลูกสี่คนคุณแม่หนักมากนะคะ

ทำไมคุณแม่ถึงไม่แบ่งไปทางคุณพ่อบ้าง
ทั้งที่มันก็หนักเหลือเกินในความที่เราเป็นผู้หญิงคนเดียว
มันอธิบายมันเป็นคำพูดยากอะค่ะ
มันอยู่ในจิตใจว่าเราให้ใครไม่ได้
แม้กระทั่งพ่อของเขาเราก็ให้ไม่ได้

แม่ค่ะการเลี้ยงลูกสี่คนยากขนาดไหนคะคุณแม่
เลี้ยงคนเดียวก็ยากอยู่แล้วถ้าคนที่เคยมีลูกนะ
แต่เลี้ยงถึงสี่คนคือมันเป็นอะไรที่ยากมาก
แล้วก็ยิ่งถ้าเรียนพร้อมๆกันทั้งสี่คนมันยากสุดๆเลย
มันไม่ได้สวยหรูเลยนะคะเลี้ยงลูกสี่คน
คือค่าน้ำค่าไฟ ค่ากินค่าอยู่ มันมีติดเขาด้วย
ขอหยิบขอยืมตรงนั้นตรงนี้ อยู่แบบ ด้านได้อายอด
หยิบยืมเขาบ้างคืนทันบ้างไม่ทันบ้างถูกเขาด่าบ้าง
ก็ต้องทน เคยมีคนรวยเขามาขอแม่เขาไม่ให้
เหนื่อยไหมแม่คะ เหนื่อยค่ะเหนื่อยมาก

แม่ทำงานอะไรเลี้ยงลูกสี่คนคุณแม่

คือทำมาหมดทุกอย่างแต่ว่ามีอันหนึ่งที่เราเห็นในภาพชีวิต
คือคนให้คุณแม่ไปใช้ที่ของเขา โดยที่เขาจะไม่คิดค่าเช่า
เขาคุยกับคุณแม่เขาเข้ามายังไงคุณแม่คะ
ตอนแรกมีคนแนะนำว่ามีที่ว่างเปล่าอยู่ที่ข้างบ้าน
เจ้าของที่เขาบอกว่าให้ไปทำอะไรก็ได้
ไปปลูกอะไรก็ได้ที่สวนให้ดูแลสวนเขาด้วย
เพราะส่วนเขาไม่มีคนดูแลเป็นที่ลกล้าง
แม่ก็ตั้งใจจะไปปลูกมะลิ

กู้เงินที่ชุมชนมาสี่หมื่น
แล้วก็เอามาลงทุนต้นมะลิต้นละสามสิบห้าบาท

ก็ปลูกไปสี่ปีค่ะ
กว่าเขาจะมาเอาที่คืน

หลังจากสี่ปีแล้วเกิดอะไรขึ้นคุณแม่คะ
เจ้าของที่เขามาบอกว่า
เขาขายที่แล้ว ให้เราถอนต้นมะลิออกให้หมด
แล้ววินาทีที่ต้องดึงออกจากผืนดินล่ะคะคุณแม่
มันเป็นวินาทีที่ทรมานใจมาก
เหมือนเราฆ่าสิ่งที่เรารัก

มันเหมือนใจพังไปเลยในขณะที่ถอน

เราพูดกับเขาถึงว่าเราอาจจะไม่มีบุญพอที่จะได้ปลูกเขามา

ถ้าคนไม่เคยมีความสัมพันธ์กับสิ่งใด

คุณแม่และระหว่างที่ผ่านมาเนี่ยหนึ่งถึงสี่ปีเนี่ย

อีกสักปีสองปีเนี่ยอาจจะได้ทุนคืน ใช่ค่ะ
อันนี้เราก็ไม่โทษใครนะคะว่าเจ้าของที่หรือว่าอะไร

เขาเองอาจจะเดือดร้อนเงินหรืออะไรก็ตาม

ถ้าดูอยู่นะอันนี้เป็นอุทาหรณ์ได้คุณผู้ชม
อะไรก็ตามที่ว่ากันด้วยสัญญาปากเปล่า
เมื่อใดก็ตามที่เขาจะเอาคืนนั่นคือโมคะนะคะทันทีนะ
คุณแม่ก็เหมือนกันได้ประสบการณ์บทเรียน
คุณแม่ก็เลยมีหนี้จากเรื่องนี้

กับเรื่องมะลินี่สี่หมื่นค่ะ สี่หมื่น สี่หมื่นที่ไปกู้เขามา
นิวณตอนนั้นช่วงเวลานั้นคุณแม่เศร้าขนาดไหน
ก็เห็นเขาร้องไห้ค่ะ
ก็บอกแม่ว่าแม่ไม่ต้องเสียใจ
เสียใจได้แต่ว่าอย่าท้อ

หนูก็จะใช้ความสามารถช่วยแม่ให้มากที่สุดค่ะ
จุดเปลี่ยนในชีวิตนิวก็คือเริ่มต้นจากที่คุณแม่ดึงมะลิออกจากดินนี่แหละ

ได้ตังค์ครั้งแรกได้กี่บาทลูก
ครั้งแรกได้ ได้สองร้อยกว่าบาทค่ะ

ดีใจมากค่ะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่เราไปเราก็ยัง
ไม่รู้ว่าเราต้องไปขอใครไปร้องเพลงเปิดหมวกเราต้องทำอะไรยังไงนะ

ไปร้องที่ตลาดตลาดตรงบ้านฉางค่ะในจังหวัด

แล้วหลังจากนั้นพอเราได้สองร้อยแล้วเราตั้งใจเลยไหมว่าหลังจากนี้แหละ
เราจะยึดตรงนี้เป็นที่มั่นทุกตลาดเราจะบุกไปเพื่อจะเอาเงินมาจุนเจือครอบครัว

คิดว่าเราจะไปร้องเพลงเปิดหมวกเรื่อยเรื่อยเพื่อที่จะได้เงินมาจุนเจือครอบครัวค่ะ
สุดท้ายแล้วหนทางของนิวค่ะร้องมาเรื่อยค่ะทุกเวที
และมาถึงเวทีของเราค่ะเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตค่ะ

โอ้โหก็ไม่ง่ายค่ะสองเพลงนี้ถือว่าทุลักทุเลเหมือนกัน
โจทย์ยากตั้งแต่เพลงแรกเลย
นิวก็ผ่านมาได้ถึงสองเพลงนะครับรับไปแล้วสองหมื่นบาท

วันนี้มาเริ่มกันที่เพลงที่สามครับนิวเพลงนี้มูลค่าสี่หมื่นบาท

น่าจะเป็นเพลงขอใจฉันคืนค่ะ
ความยากง่ายสำหรับนิวล่ะคะเพลงนี้เป็นไงคะ?
เพลงนี้เคยฟังแบบแม่เปิดให้ฟังครับ
แล้วก็เคยร้องบ้างแต่ว่า ด้วยความที่เป็นเพลงอีสานนะคะ

เอาละนิวก็ต้องตัดสินใจให้ดีนะครับ
ฟังเพลงที่สามไปแล้วนะครับนิวครับ
เพลงนี้สู้หรือหยุดครับ

สองมันสวยค่ะ ค่ะ เราก็มากันสองคนเนาะ เนาะ เอาละครับแผ่นที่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

กันนะครับแผ่นที่สี่ก็คือ แผ่นที่สี่นะครับ
และร้องผิดได้หนึ่งคำยังอยู่ เอามารวมกันได้
ท่อนไหนก็ได้ที่คิดว่ามันเป็นปัญหาสำหรับเรา
ท่อนไหนที่น้องไม่มั่นใจน้องนิวค่ะ ร้องออกมาก็ได้
ครับท่อนไหนเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง ท่อนที่สองอะค่ะ

ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง
ก็ท่อนนี้จะอ่านให้ฟังนะครับชัดเลยนะครับ
ท่อนที่นิวอยากให้อ่านให้ฟังนะครับ
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง
เมื่อความรักสองเราจาง
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี
จะไม่ขัดขวางตัดหางปล่อยไปจากนี้
น้ำพริกที่กินหลายปี
นี่คือท่อนที่ อยากจะฟัง

เพลงที่สามครับเพลงนี้มูลค่า สี่หมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อม
ร้องได้ให้ล้านเพลงที่๓

เป็นอย่างนี้เราควรเลิกรา
แยกทางกันเดินดีกว่า
อย่ารั้งเวลาให้มันยืดยาว
เมื่อเธอมีใคร ซ่อนไว้ในใจเป็นเงา
ก็พอกันที่สองเราเลิกจุดเลิกเผาหัวใจ กันที
ถ้าเป็นอย่างนี้เราควรแยกทาง
เมื่อความรักสองเราจาง
ก็จงเลือกทางที่เธอว่าดี
จะไม่ขัดขวาง
ตัดทางปล่อยไปจากนี้
น้ำพริกที่กินหลายปี
หรือจะรสดีเท่าซอสเฟรนช์ฟราย
ต่างคนต่างไป
ฟ้าเอาคนใหม่เป็นแฟน
ไม่ต้องไปแอบควงแขน
เอาเข้ามาแทนให้มันเสียใจ
ขอใจฉันคืนเอาความรักเธอนั้นคืนกลับไป
ไม่ขอใช้ของรวมใจ
แค่ขาดเธอไปคงไม่ตายหรอ

เราควรเลิกกัน
ตัดสายเยื่อใยสัมพันธ์
เปิดใจพูดกันไม่ต้องลวงหลอก
เอาคนของเธอควงโช
เหมือนเดินแคสวอล์ก
พาเขาก้าวเดินจากหมอ
ที่ดูอึมครึมลืมเรื่องสองเรา
แค่นี้

ลูกทุ่งสู้ชีวิต